ต่อกันที่ประเด็นดราม่าไม่ใช่สิต้องบอกว่า

กึ่งดราม่านะคะสำหรับหนุ่มโตโนภาคินอย่างที่รู้กันดี
ว่าเขาเนี่ยเป็นคู่จิ้นกับสาวแพทย์นับประพา
ก่อนหน้านี้เคยมีกระแสคู่จิ้นนับประพาคินออกมา

แต่เมื่อสาวแพทย์เขาออกมาประกาศว่าตอนนี้เนี่ย
ตั้งท้องกับหนุ่มเบ้นได้สี่เดือนแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
คือหนุ่มโตโน่เนี่ยเขาก็ออกมาบอกแฟนว่า
ยังไม่ได้ปิดตำนานคู่จิ้นแล้วก็ฝากความยินดีไปยังน้องสาว

เป็นข่าวลือฮือฮาไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
เมื่อนางเอกสายฮาแพทย์นับประพาควงคู่เบ้นอัครกิจหรือเบ้นเรสซิ่ง
ประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกชายสี่เดือน
แถมเล็งเข้าพิธีแต่งงานภายในปีนี้
ล่าสุดโตโนภาคินคู่จิ้นณปภาคินก็ได้แสดงความยินดีสาวแพทย์ผ่านสื่อ
โดยเจ้าตัวเผยว่าได้ทราบข่าวดีนี้พร้อมกับทุกคน
ซึ่งส่วนตัวก็รู้สึกยินดีและดีใจด้วยที่แพทย์ได้ลูกชาย
พร้อมกับย้ำชัดว่าไม่มีการแสดงความยินดีกันส่วนตัว

แต่ยังคงติดตามผ่านทางอินสตาแกรมของฝ่ายหญิง
ส่วนเรื่องรับขวัญหลานเจ้าตัวยังไม่ได้คิด
หากมีโอกาสได้เจอกันก็ไม่มีปัญหาค่ะ
ยังทิ้งท้ายว่าแม้คู่จิ้นจะตั้งท้องก็คงไม่ใช่เหตุผลที่จะยุติคู่จิ้น
เพราะถ้าแฟนคลับยังชื่นชอบและมีความสุข

ไม่ตกใจนะครับผมคิดว่า เป็นเรื่องที่ทุกๆคนน่าจะยินดีนะครับ
ผมว่ามันเป็นข่าวดีนะเป็นข่าวดีแล้วก็
คนที่รักเขาคนที่หวังดีกับเขาทุกคน
เราควรจะร่วมกันอวยพรร่วมกันแสดงความยินดี
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวครอบครัวนี้นะครับ
ผมไม่ได้สนิทขนาดนั้นที่จะไปคิดอะไรขนาดนั้น
ก็คงให้เป็นเรื่องของครอบครัวเขา
แต่ถ้าได้เจอกันถ้ามีโอกาสก็ไม่มีปัญหานะครับ

ไม่ได้คุยกันเลยครับก็ ที่
ที่ยังจิ้นกันอยู่ก็เพราะว่าแฟนรัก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

คนที่จะปิดหรือไม่ปิดคือแฟน
แต่ว่าพอแฟนเขาก็ยังรักเหมือนเดิม

คนที่เลิกเชียร์ก็มีครับก็แล้วแต่แล้วแต่

ก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไม่มีความเคลื่อนไหวใดออกมา
งานนี้หนุ่มโตโน่ก็ยังย้ำคำตอบเดิม

เพราะอยากจะโฟกัสเรื่องงานอย่างเต็มที่
รวมถึงไม่รู้สึกกดดันที่ถูกจับตามอง

และไม่ขอตอบเรื่องเมกัสแต่งตัวมิดชิดขึ้น
ตั้งแต่มีข่าวกิ๊กกักกับตัวเองค่ะ

อย่าไป อย่าไปเร่งเลยครับ

คนที่จะรักผมคนที่จะเข้าใจผม

ทุกวันนี้ เรามีแฟนเพลง มากขึ้นเรามีกลุ่มแฟนเพลงที่ติด

แล้วเพื่อนผมผมเห็นเพื่อนมีงาน
มีเงินดูแลพ่อแม่

ดูแลแฟนผมก็ยิ่งมีความสุขไปด้วย
ดังนั้นโฟกัสของผมคงอยู่ที่ตรงนี้ครับ

ส่วนประเด็นแตงโมนิดาอดีตภรรยา

หนุ่มโตโน่ไม่ขอแสดงความคิดเห็น

ปล่อยให้มันเป็นไปตามเวลาของมันแหละ

แต่ว่าของรับขวัญหลานเนี่ยอาจจะไม่มี

แต่ว่าก็ยังแบบเป็นคู่จิ้นกันได้นะเขาบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็ต้องรอดูต่อไปแล้วเนาะว่าตำนานคู่จิ้นจะปิดลงจริงหรือเปล่า

เคมีเขาน่ารักเขาเข้ากันดีไม่เห็นเกี่ยวเลยว่าท้องแล้วถึงจะแบบปิดตำนาน

ว่ายังลุ้นกันยังเชียร์กันอยู่หรือเปล่านะคะ